ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ที่ที่หล่อหลอมอารยธรรมของชาวฮินดูในเรื่องของเทพเจ้าทั้งหลาย
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก่อตั้งมาอย่างยาวนาน
ด้วยความเชื่อและความศรัทธาในเทพเจ้าทำให้ชาวฮินดู
พุทธหลั่งไหลกันมาสักการะอย่างไม่ขาดสาย ซึ่งวันนี้รายการมูไนท์ได้รับเกียรติจาก
คุณกำมะเลศจะนำไหว้อย่างถูกวิธีตามแบบฉบับของชาวฮินดูโดยแท้เลยครับ
ขณะที่ฉันยืนอยู่หน้าเทวรูปของพระแม่ลักษมีและองค์พระนารายณ์
ซึ่งเราจะเห็นว่าสวยงามมากทำจากหินอ่อน
ซึ่งมาจากเมืองชัยปุระประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรมในการสร้างเทวรูป
พระแม่ลักษมีเนี่ยในครั้งที่เทวดาเนี่ยไม่มีพลัง พระนารายณ์ก็ได้ให้ข้อคิดเห็นว่าน่าจะทำการกวนเกษียณสมุทร
ซึ่งในครั้งนั้นก็จะมีสิ่งมีค่าเนี่ยออกมาถึง สิบสี่ อย่าง
ซึ่งเราเรียกว่า สิบสี่ รัตนะ
แต่ปรากฏว่าสิ่งแรกที่ออกมากลายเป็น ยาพิษ
ซึ่งครั้งนั้นพระศิวะก็ได้โปรด
ได้กลืนยาพิษนั้นช่วยไม่ให้โรคมันแย่ลง
พระแม่ลักษมีเนี่ยได้ปรากฏขึ้นมาในอันดับที่แปด
พอถึงตอนที่พระแม่ลักษมีปรากฏขึ้นมาเน
เกิดความสว่างไสวไปหมดเลย
คืนนั้นเป็นคืนสิบห้าค่ำ
ซึ่งเราเรียกว่าชรัตปูร์นิมา
เป็นคืนที่พระจันทร์จะสวยที่สุดในปี
แล้วก็ถือว่าจะมีน้ำอมฤตเนี่ยออกมาจากพระจันทร์
วันศุกร์คือวันของพระแม่ลักษมี
และสิ่งที่พระองค์จะโปรดคือของสีแดงแดง
เพราะว่าพระแม่ลักษมีจะชอบสีสดใส
เราจะไม่ถวายอะไรที่เป็นสีขาว
การบูชาเนี่ยพระแม่ลักษมีเนี่ยจะมีหลายรูปแบบ
คือโดยทั่วไปทุกวัน
เราจะบูชาเนี่ยพระองค์กับพระนารายณ์
เพราะว่าพระแม่ลักษมีจะประทานยศถาบรรดาศักดิ์
ทรัพย์สินเงินทองเกียรติยศชื่อเสียง
เมื่อเรามีเงินทองตรงนี้เนี่ย
เราคู่กับพระนารายณ์เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
ความเป็นสิริมงคลที่เราจะช่วยในเรื่องธรรมะ
ช่วยวัด ช่วยคนที่เดือดร้อน
บ้านไหนที่มีเงินเข้ามาเยอะๆ
แต่ในบ้านมีแต่เรื่องความเดือดร้อน
มีแต่ความไม่เป็นสิริมงคล
เสียเงินเสียทองค่าไม่สบาย
หรือว่ากับโรงพยาบาลหรือขึ้นโรง
ทราบเลยค่ะว่าบ้านนั้นเนี่ยไม่ขาดธรรมะ
บ้านนั้นคือการที่สามีไม่ให้เกียรติภรรยา
ในบ้านนั้นเนี่ยก็จะมีความ ไม่เป็นระเบียบ

จะต้องมาคู่กับเรื่องของความสะอาด
แล้วก็มีความรักในระหว่างพี่น้อง

บ้านนั้นก็จะมีแม่ลักษมีเข้ามา
จะเป็นวันสำคัญที่สุดในหนึ่งปี
คือวันดีปาวลีหรือดีวาลี
คืนนั้นจะเป็นคืนแรม
และคืนแรมนั้นคือคืนของพระแม่ลักษมี

และเราจะเชื่อว่าคืนนั้นพระแม่ลักษมีเนี่ย
จะไปตามทุกบ้านที่มีการบูชา
เพราะฉะนั้นพระแม่ลักษมีจะได้รับการบูชาในทุกวงการ
โดยเฉพาะเนี่ยวันดีปาวลี
ตามพวกร้านธุรกิจต่างๆ
เขาจะเชิญไปบูชาที่ตามโรงงาน ตามออฟฟิศ
แล้วเขาก็จะเอาบัญชีมา
แล้วก็ตั้งไว้และมีการบูชาบัญชี
มีการบูชาแม่ลักษมีและเอาบัญชีวางขอให้มันเพิ่มพูน
การถวายของไหว้แด่พระแม่ลักษมีนั้น
ควรถวายของที่ทำมาจากนม

อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือหมาก
ซึ่งเคล็ดลับสำคัญอยู่ที่คาถาในการบูชา
ที่คุณกำมะเลศแอบเผยให้รายการมูไนท์ฟัง

ทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นเนี่ยเราอาจจะใช้
บทคาถานี้ตลอดก็ได้ เช่น
ઓમ રીમ મહાલક્ષ્મ્યૈ નમઃ.
ఓం హ్రీం మహాలక్ష్మ్యై నమః.
ओम ह्रीं महालक्ष्म्यै नमः।
ทุกขั้นตอนเราก็ทำไปแล้วเราก็พูดอันนี้ไปด้วย
ก็ถือว่าโอเค แล้วก็จบลงด้วยอารตี
ที่วัดเทพมนเทียนแห่งนี้ยังมีเทพอีกหลายองค์
ว่ากันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ขออะไรก็สมดังปรารถนา

ส่วนตัวเนี่ยรักองค์หนุมานมากที่สุด
เพราะตั้งแต่เล็กๆเนี่ยจะมีบทสวดอันหนึ่งที่สั้นๆว่า
जय जय जय हनुमान गोसाई, कृपा करो गुरुदेव की नाई।
และปรากฏว่าบทสวดนี้ได้ช่วยชีวิตดิฉันไว้
คือมีครั้งหนึ่งที่กำลังอาบน้ำอยู่
ก็ไม่ทราบว่าฝักบัวเนี่ยมันรั่วมันไฟช็อต

ในความรู้สึกตรงนั้นเลยเนี่ยบทอันนี้ขึ้นมา
เสียงเนี่ยตะโกนสุดเสียงเลยว่าแจ๊แจ๊แจ๊หนุมานกุไซกริปากโรกุรุเดวกินาย
พูดแล้วก็ยังขนลุกว่าไอ้ส่วนที่มันติดอยู่กับมือเนี่ย
มันกระเด็นออกไปแบบสุดแรง
แล้วตัวเราก็ค่อยๆช้าๆค่อยๆผ่อนไอ้ไฟที่มันอยู่ในตัวค่อยๆหายไป
แล้วก็ค่อยๆอาบน้ำแต่งค่อยเช็ดตัวออกมาอย่างสงบ
ก็ยอมรับว่าขอให้เรารักเทพองค์ไหนก็ได้

ภาวนาจริงๆสวดจริงๆ
สิ่งที่มันเป็นมหัศจรรย์เกิดขึ้นแน่นอน
เพราะตัวดิฉันรักหนุมานก็จะเกิดอัศจรรย์กับหนุมานไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้ง
และที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดเลยนั่นก็คือเคล็ดลับการบูชาองค์ศิวลึง
หากใครที่อยากมีความรู้และสติปัญญาดีต้องมาไหว้และปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้
แล้วจะได้สมดั่งใจ
สิ่งที่อยู่ตรงหน้าดิฉันที่เป็นรูปเหมือนโดมเหมือนอะไรเนี่ย เราเรียกว่าเป็นจักรวาล
ส่วนข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าเป็นปัตตภี
พระศิวะเนี่ยเป็นตัวแทนแล้วก็พระแม่ปารวตีเนี่ยเป็นตัวแทนของจักรวาลแล้วก็ปฐพีทั้งหมด
เราเชื่อว่าชีวลิงเป็นที่ที่จะทำให้เรากระจ่างในความลับทั้งหมดที่มีอยู่ในโลก
พระพระศิวะเนี่ยเป็นเทพแห่งความรู้ แห่งปัญญา
ในเมื่อเรารู้จักพระองค์ในรูปนี้แล้ว
เราก็น่าจะรู้วิธีที่ว่าเราจะทำให้พระองค์พอพระทัย
แล้วก็บูชาพระองค์ได้อย่างไร
เริ่มต้นดิฉันจะขอให้เห็นรูปของ ใบมะตูม
ใบมะตูมเนี่ยมีความสำคัญในแง่ที่ว่าหมายถึงตรีศูล
อันที่สองหมายถึงสามตาของพระองค์ คือสุริยะ จันทระ และอัคนี
แล้วก็ยังเป็นความเย็นของใบมะตูมที่ว่าเมื่อพระองค์เนี่ยได้สัมผัส

การที่เราบูชาเนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยจากการที่เราใช้น้ำ
น้ำเนี่ยเราจะถวายสี่ครั้ง
ครั้งที่หนึ่งที่เราถวายเนี่ยเราจะถวายเพื่อว่าล้างพระบาท
จริงๆถ้าหากว่าท่านไม่รู้คาถาอะไรเลยเนี่ย
ท่านใช้คาถาเดียวคือโอมนะมะชิวาย
เป็นคาถาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระศิวะ
คือใครไม่รู้อะไรเลยก็ใช้คาถานี้อย่างเดียวก็พอ
ॐ नमः शिवाय।
ขั้นที่สองนะคะเราจะถวายนม
การถวายนมเนี่ยเหมือนว่าเราถวายอาหาร
ทุกหยดของน้ำนมที่ไหลไปแล้วขอให้ทั้งจักรวาลนี้อยู่เย็นเป็นสุข
มีกินมีใช้ โอมนะมหาชีวา
หลังจากเราถวายน้ำนมแล้ว เราก็จะถวายน้ำนะคะให้สะอาด
ॐ नमः शिवाय।
เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับแต่งองค์ฉลององค์
ของที่แน่นอนก็คือจันหอมนะคะ

คำว่าโอมนะคะ ข้างบน
ใช้ข้าวสารนะคะ ถวายพระองค์
ข้าวสารในศาสนาฮินดูเราถือว่าเหมือนเงินทองทรัพย์สิน
หลังจากนั้นเราจะถวายใบมะตูม
शिवाय। ॐ नमः शिवाय।
ส่วนนี้เนี่ยเป็นนาคราช

ถ้าเห็นพระศิวะแล้วไม่มีงู

ทำเช่นเดียวกันนะคะ

สุดท้ายเนี่ยการบูชาใดๆ
จะจบด้วยอารตี

สิ่งที่เป็นมงคลกลับมาหาเรา

สิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยถ้ามันมีข้อผิด
ด้านอะไรก็ขอให้สมบูรณ์

โคนนทินี่เป็นโคที่เป็น
พาหนะของพระศิวะ
ซึ่งคนนนที่ได้ขอไว้ว่า
ไม่ว่าชีวลิงอยู่ที่ไหน
ขอให้พระองค์อยู่ตรงข้าม
กับชีวลิงโดยที่พระองค์จะไม่

แม้แต่นาทีเดียวก็ไม่อยากให้พลาด

เราถือว่าโคนนที่เนี่ยเป็น messenger

คือทุกเรื่องที่จะไปถึงพระองค์เนี่ย

ขอให้เราหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอ
พระองค์จงประทานให้เราด้วยนะ

भवं भवानी सहितं नमामि।

มูไนท์ก็ได้คุณส่งเรื่องราว
ของคุณนะฮะเรื่องมูมูที่ไหน
มูเด็ดพวกเรารอคุณอยู่ที่
เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์
แล้วทุกวันอังคารเรากลับมาเจอกันครับ

นั่นคือเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้ทั้งหมดนะครับ
คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้นะครับเวลาหมดแล้วผมมูตัวพ่อ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดี